ส่วนเหตุการณ์นี้ที่นครสวรรค์ค่ะสามีภรรยาทะเลาะกันนะคะ
สามีเนี่ยใช้ปืนยิงภรรยาแต่คิดว่ายิงไปแล้วภรรยาคงตาย
ก็พยายามจะยิงตัวตายครับกลายเป็นว่าเหตุการณ์นี้ไม่ตายนะคะ
ทั้งคู่เลยนะคะแต่ตัวสามีเนี่ยอาการหนัก
เพราะว่ากระสุนเนี่ยไปอยู่ที่ขมับไปฝังอยู่นี่นะคะ
นี่คือฝ่ายสามีนะคะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ศูนย์ท่ารถอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
ตำรวจสพชุมแสงเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลชุมแสงก็ไปตรวจสอบนะคะ
นี่ค่ะ ผู้ชายคนนี้ค่ะก็คือตัวสามีเนี่ยนะ
จมกองเลือดอยู่นะคะอยู่ที่หลังศูนย์ท่ารถชุมแสง
ชื่อว่านายดีเด่นปิ่นเกรดอายุสี่สิบห้าเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
มีรอยยิงที่ขมับด้านขวากระสุนเนี่ยไปตุงอยู่ขมับซ้าย
มือขวายังกำปืนอยู่เลยนะคะ อาการสาหัสค่ะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ส่วนภรรยาของผู้ก่อเหตุชื่อว่านางพาดาภูลสุวรรณอายุสี่สิบห้า
วิ่งหนีหลบเข้าไปในบ้านค่ะถูกยิงเข้าที่ท้อง
แต่ยังโชคดีไม่โดนอวัยวะสำคัญส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลชุมแสง
ครับ ปืนที่ใช้ไม่รู้ยี่ห้อแต่เป็นแบบแมกกาซีนยิงไปแล้วสองนัด
ยังไม่ได้ยิงอีกสามนัดปลอกกระสุนที่ตกอยู่ใกล้ใกล้ตัวนายดีเด่นผู้ก่อเหตุนะคะ
ตำรวจก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะจากการสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุได้ข้อมูลมาว่า
ตัวนายดีเด่นที่เป็นสามีเนี่ยค่ะทะเลาะกับนางพาดาซึ่งเป็นภรรยา
ทะเลาะเกี่ยวกับเรื่องเงินเกี่ยวกับเรื่องลูก
ที่ศูนย์ท่ารถอำเภอชุมแสงแล้วเหมือนกับตกลงกันไม่ได้ครับ
ดีเด่นเอาปืนยิงภรรยาเลยนะคะกระสุนเข้าที่หน้าท้อง
ภรรยาล้มลงคงคิดว่าภรรยาตายก็เอาปืนกระบอกเดียวกัน
จ่อยิงขมับขวาของตัวเองตั้งใจว่าจะยิงตัวตายตาม
ก็ล้มนอนจมกองเลือดอยู่สุดท้ายยังไม่เสียชีวิตทั้งคู่เลยนะคะ
แต่อย่างที่บอกว่าตัวสามีอาการหนักค่ะ